ดูข่าวนี้บ้างค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วปรากฏว่าเขาหลับในเสียหลัก
ไปชนแล้วไปฟาดกับเสาไฟ
แล้วดูสิจังหวะที่แฟนสาว มาเห็นแฟนหนุ่มในสภาพนี้ ครับ

ยามจะเปิดผ้าที่คุมร่างของแฟนนุ่มออก

จับมือเขย่าจับมือของแฟนนุ่มเขย่า

ฝ่ายผู้หญิงใจจะขาดจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ

หน้าสถานสงเคราะห์คนชราบางละมุงค่ะ
ที่ถนนสุขุมวิทย์ที่จังหวัดชนบุรี
แล้วผู้ตายเนี่ยคือนายเอกนครกระแสจันทร์อายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุนะนี่โอ้โห
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลยว่า
ตัวนายเอกนครขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วกลายเป็นว่าเสียหลักค่ะชนกับขอบปูนกลางถนนใช่ไหม
ร่างอะลอยกระเด็นไปฟาดกับเสาป้ายบอกทางอะตรงจุดเนี้ยโอ้โห
เสียชีวิตค่ะแล้วสภาพศพที่บอกว่าร่างกระเด็นไป
แล้วไปฟาดตรงหัวกระโหลกศีรษะแตกนะ
คอหักขาซ้ายหักค่ะรถเก๋งของชาวบ้านที่กำลังรออยู่
เทิร์นอยู่ก็เสียหายอีกคันนึงด้วยจุดตรงนี้เลย
จุดที่เกิดเหตุและเสาคือเสาป้ายบอกทางตรงนี้นั่นแหละค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่านายเอกนครผู้ตายเนี่ย
เลิกงานกะเช้าแล้วกำลังขี่มอเตอร์ไซค

คงจะหลับในแหละทำงานมาทั้งคืนไง
ตำรวจก็มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ